คุณผู้ชมค่ะวันนี้วันที่

ที่จังหวัดนครนายกนักท่องเที่ยวแห่กัน
ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงไปนอนโลงสะดอก
เพราะแก่ดวงตกและไม่พลาดส่องอ่างน้ำมนต
ขอเลขเด็ดด้วยติดตามกันเลยในช่วง

อย่ารอช้าตามไปส่องกันเลย
ที่วัดพรามณีพระอารามหลวงนะคะ
หรือหลายคนรู้จักกันในชื่อของวัดหลวงพ่อปากแดง

อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ

มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ

แล้วก็มีการสะดอกเคราะห์นอนลงศพ

ภายในวัดนะคะมีองค์หลวงพ่อปากแดง

ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนครนายกเลย
คุณดูคนดิโอ้โหเยอะเยอะมากนอกจากจะมาทำบุญแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องมาส่องอ่างน้ำมนต์
ส่วนเลขน้ำตาเทียนที่อยู่ในอ่างน้ำมนต์
มันดู เอายังไงดี อ๋อนี่นี่นี่
แล้วก็มีผ้าแดงรองด้านล่าง
จะได้มองเห็นกันแบบชัดเจน

เพราะว่าพออยู่ในน้ำลอยไปลอยมาเวียนหัว

อีกหนึ่งจุดนะคะนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาก
เล่ากันไปเมื่อกี้ก็คือการไปสะดอกเคราะห์นอนโลง
แบบนี้เป็นการสืบชะตาแก้ดวงตกเสริมสิริมงคล
ทางวัดเขามีการจัดพิธีสะดอกเคราะห์นโลทุกวันนะคะ

น้องใบตองลงที่นี่สีชมพู
พอจะแบบว่าเผลาความ น่ากลัวลงไปได้บ้างใช่ไหม

การนอนโลงก็เหมือนได้แบบว่าตายไปแล้ว
แล้วก็ทำพิธีเกิดขึ้นใหม่ชีวิตจะได้สดใส